สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์นี้ข่าวแนวแนวการเมือง
ก็หวนกลับมาชิงพื้นที่ข่าวโควิดอีกครั้งหนึ่ง
มีเรื่องน่าติดตามเยอะเลยครับ
เรื่องผลพวงของการชุมนุมเมื่อวันเสาร์
นั่นก็ยังคาราคาซังอยู่ว่าข่าวมันจะไปถึงไหนยังไง
แต่ว่าแน่นอนครับข่าวที่คนที่ติดตามสถานการณ์การบ้านการเมือง
ควรจะรับรู้ควรจะทำความเข้าใจ
ก็คือข่าวการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

วันที่ยี่สิบลงมติ
รายละเอียดต่าง ท่านผู้ชมคงได้ติดตามข่าว

แต่ว่าที่อยากจะชวนกันตั้งข้อสังเกตและควรจะชวนกันติดตามคราวนี้ก็คือว่า
คราวนี้ฝ่ายค้านบอกว่าจัดหนักจัดเต็ม จัดเข้ม มากกว่าครั้งก่อนก่อน
โดยเฉพาะ การอภิปรายนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นหัวข่าวใหญ่ขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ว่า
ฝ่ายค้านจัดคิวแรกซักฟอก ซัดบิ๊กตู่ทันที ไล่ถลกคนเดียววันครึ่ง
หมายถึงว่าจะใช้เวลาอภิปรายนายกรัฐมนตรีหนึ่งวันครึ่ง
ถ้าดูญัตติที่ฝ่ายค้านกล่าวหานายกรัฐมนตรี เอาแค่ถ้อยคำในญัตติเนี่ย ดุเดือดจริงๆครับ
มีพฤติการบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่อง
รวมถึงไร้ความสามารถไร้คุณธรรมจริยธรรมไร้ภาวะผู้นำไร้จิตสำนึกและความรับผิดชอบ
รวมถึงปล่อยให้เกิดการฉ้อฉล ละเลยให้เกิดการทุจริตเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้ตนเองและพวก
ในภาวะที่ประชาชนดำรงชีวิตลำบาก และมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า

ญัตติแบบนี้เนี่ย ถ้าคนรุ่นเก่าก็นึกถึงใบปิดหนังโฆษณา ดูหนังตัวอย่าง
แต่ว่าหนังจริง ที่จะมีอภิปรายกันจริงๆมันจะเข้มข้นเหมือนหนังตัวอย่างไหมล่ะครับ

เพราะว่าหลายครั้งที่มีการอภิปราย ในบ้านเราเวลายื่นญัตติข้อกล่าวหาพูดกันในสื่อโอ้ยดูเดือดเข้มข้น
แต่พอเอาเข้าจริงๆไม่ได้เข้มข้นอย่างญัตติที่ตั้ง ไม่ได้เข้มข้นอย่างที่กล่าวหา
บางเรื่องบางประเด็น เบาหวิว บางเรื่องบางประเด็นประชาชนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ข้อมูลที่คุณอภิปรายกันเนี่ย
ฉันฟังในวิทยุฉันดูในโทรทัศน์ดูในหนังสือพิมพ์ ก็เจอแล้ว ผ่านหูผ่านตามาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่า
ทุกวันนี้สื่อมันหลากหลายมาก เวลามีเรื่องอะไรเวลามีข้อกล่าวหาเวลามีข่าวอะไรจะอยู่ในสื่อเยอะแยะไปหมด

การนำข้อมูลที่จะมาอภิปรายใน
สภานั้นเนี่ย มันจะต้องมีหลักฐาน ถึงไม่มีใบเสร็จอย่างน้อยก็ทำให้คนเชื่อว่า นี่แหละของจริง โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริต
จะทำให้คนเห็นว่านี่เป็นกระบวนการตรวจสอบของฝ่ายค้านที่จะตรวจสอบรัฐบาลได้ อย่างที่บอกโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้อง

มันจะทำให้มีบัตรเด็ดไหมล่ะครับ
เรื่องข้อมูลการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เกี่ยวข้องกับญัตตินั้นเนี่ย ไม่เฉพาะฝ่ายค้านหรอกครับ
ไม่ได้ลดน้อยลงมาจากในอดีตเลยบางเรื่องมากกว่าด้วยซ้ำไป
เวลาเขาไปถาม ว่า มีการเรียกสินบนใต้โต๊ะไหมเขาไปถามใครครับ
เขาไปถามนักลงทุน เขาไปถามนักลงทุนทั้งจากต่างประเทศ
เขาไปถามนักลงทุนทั้งในประเทศว่าเวลาจะได้โครงการต่างๆมาเนี่ย
คุณยังต้องจ่ายไหมคุณจ่ายใต้โต๊ะไหม คุณจ่ายมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม
ก็เหลือแต่ว่า ประชาชนจะได้ฟัง ข้อมูลเหล่านี้ จากพรรคฝ่ายค้านมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็ก็อยากจะฝากว่าเราต้องรอและต้องให้กำลังใจครับ
เพราะว่านี่เป็นกระบวนการตรวจสอบถ้าฝ่ายค้านตรวจสอบไม่ได้
ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงและข้อกล่าวหาอย่างนี้ก็จะมีต่อไปอีก
ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ ซึ่งเป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาล
เขาพูดเอง ว่าการอภิปรายจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ห่วงเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นนักการเมืองรุ่นที่เรียกว่าจับทางกันได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่เขาห่วงการอภิปรายจากนักการเมืองรุ่นใหม่คือพรรคก้าวไกล
คุณวิรัตบอกอย่างนี้ครับ พรรคก้าวไกลมีดาวรุ่งเยอะและเก็บข้อมูลไปมาก
ซึ่งเราไม่รู้ทิศทางและจังหวะในการอภิปราย
โดยเฉพาะการมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มมากขึ้น เช่น การไลฟ์สดและระบบดิจิตอลขึ้นจอ
รวมทั้งมีภาพความเคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหว ซึ่งแตกต่างกับแต่ก่อนที่มีระบบโชว์แค่แผ่นชาร์ต
เพราะฉะนั้น ข้อมูลหลักฐานที่ใช้ในการอภิปรายจะต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ที่มีไว้เฝ้าคอยติดตามตรวจสอบอุปกรณ์การสื่อสารทุกชนิด
ที่เข้ามาเป็นตัวประกอบการอภิปรายตลอดระยะเวลาของการอภิปราย
นี่เป็นอีกหนึ่งความหวัง ว่า ถ้านักการเมืองรุ่นใหม่
มีข้อมูลในการอภิปรายแม่น มีข้อมูลทีเด็ด มีการนำเสนอที่ทำให้เห็นภาพ
อันนี้ก็จะ ผมคิดว่าจะเป็น คล้ายๆกับว่าเป็นมิติใหม่ของการอภิปราย
การอภิปรายในรุ่นเก่าเนี่ย คนชอบฟังก็เพราะว่า
มีการพูดจา รุนแรงดุเดือด เหมือนกับดูทอล์กโชว์
แต่พอไปดูในเนื้อหาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรมาก
คราวนี้คอยดูว่าการหน้าทำหน้าที่ของพรรคการเมืองรุ่นใหม่
พรรคก้าวไกลจะเป็นยังไง ในขณะเดียวกันประชาชนก็จับตาดูฝ่ายค้านด้วย
ไม่ใช่คอยจับตาดูว่าฝ่ายรัฐบาลจะเพลี่ยงพล้ำยังไง
แต่จับตาดูฝ่ายค้านด้วย เพราะในขณะเดียวกันฝ่ายค้านก็ถูกนินทา
ว่าบางทีการเปิดเรื่องเปิดเผยเปิดแผลการอภิปราย
เอาเข้าจริงๆกลายเป็นมวยล้มต้มคุณดูสู้เอียกัน ไม่ดูเดือดจริง
บางคนกล่าวหากันถึงน่ะ ฝ่ายค้านบางคนบางกลุ่ม
ปล่อยข่าวข้อมูลออกมาแล้วไปเจรจากันทีหลัง
เพื่อให้เรื่องเบาหน่อยที่เรียกกันว่าตบทรัพย์
อันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านถูกมองจากสังคมภายนอกเหมือนกัน
ฉะนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ชวนกันจับตาเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยเรื่องของการเมืองประเด็นนี้น่าสนใจในสัปดาห์นะฮะ